พลังประชารัฐก็สร้างความฮือฮาคือดึงสองกุมารกลับพรรคนะครับ
ก็คือคุณอุตมะแล้วก็คุณสนทิรัฐนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้ดึงนักการเมืองหลายต่อหลายคนมาเสริมทีม
แต่ทีนี้มันมีอุปสรรคครับคุณผู้ชม อุปสรรคใหญ่คืออะไรติดตามจากรายงานครับ แม้ปี่กลองการเลือกตั้งยังไม่ดังอย่างเป็นทางการ แต่พรรคการเมืองก็ลงสนามวอร์มกันเป็นที่เรียบร้อย หลายพรรคเปิดตัวแคนดิเด
ตนายก โดยไม่รอให้เสียงระฆังดัง ที่น่าสนใจคือการแข่งขันระหว่างพี่น้องสองปอ ระหว่างปอประยุทธ์และปอประวิตร สิทธิบุรพาพยัคฆ์ ปอประยุทธ์เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในการสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ แทบไม่ต่างไปจากตอนที่เปิดตัวกับพรรคพลังประชารัฐ
และขึ้นเวทีร้องเพลงกลางสนามกีฬาแห่งชาติ

ส่วนปประวิตรชัดเจนมานานแล้ว
แต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็หลังจากปประยุทธ์ตีจาก
ซึ่งทั้งสองปนี้มีความเหมือนในความต่าง
มักชิงไหวชิงพริบกันเสมอในการลงพื้นที่หาเสียงแบบไม่มีใครยอมใคร
หากไล่ทำลายการลงพื้นที่เพื่อล่าแต้ม
จะเห็นว่าใกล้เคียงกันทั้งจำนวนครั้งและจังหวัดที่เลือก
โดยพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ไปแล้วเจ็ดครั้ง
ครั้งที่หนึ่งจังหวัดสงขลาและพัทธลุง

ตามด้วยนครปฐม สิงห์บุรี ราชบุรี ชุมพร และนครสวรรค์
ด้านปประวิทย์หลังจากสสย้ายซบพักอื่นจำนวนมาก
โดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู
ทำให้ลุงป้อมต้องแก้เกมโชว์เหนือน้องรัก

ไม่ให้ขยับออกไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ
พร้อมกับเติมขุนพลทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่
ที่มีจุดขายทั้งบูและบุญเข้ามาเสริมกำลัง

ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น เจ็ดร้อย บาท
เป็นผู้นำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแรง
แถมยังลงพื้นที่ตัดหน้าน้องตู่เป็นว่าเล่น

ครั้งที่สอง สามจังหวัดชายแดนใต้
ครั้งที่สามสมุทรสาครสมุทรสงคราม

วกกลับมาที่นครปฐมและราชบุรีอีกครั้ง
คู่ขี้สูสีหมัดต่อหมัดไม่มีใครยอมใคร
แต่ที่น่าสนใจคืองานเปิดโรงแรมหรู
จัดงานดินเนอร์ระดมทุนได้เบาๆกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
เหล่าผู้สนับสนุนประกาศเสียงดังฟังชัด
จะทั้งผลักทั้งดันให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้
พวกเราจะเป็นฐานทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยให้ได้
วินาทีต่อวินาทีว่าทีมงานบ้านป่า
รอยต่อและขุนพลพลังประชารัฐ
งัดกลยุทธ์อะไรมาดึงกระแสป่อป้อม
ที่ยังห่างชั้นปประยุทธ์อยู่หลายช่วงตัว

ผู้คนส่วนหนึ่งมองว่าเป็นการแข่งขันของสองพี่น้องเท่านั้น
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
แต่ในทางการเมืองมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี
ที่สะกดคำว่าแพ้ไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน